อุทาหรณ์ครูละพรเคยโอนเงินผิดไหม?

แต่คนนี้เธอโอนเงินผิดเป็นแสนครับ

ตำรวจบอกว่าถ้าจะให้เร็วที่สุดนะ

คุณปิยธิดายาปิ่น

ซึ่งเป็นเจ้าของเงินเล่าให้ทีมข่าวเราฟังว่า
เธอเป็นแม่ค้าขายของอยู่ขอนแก่นนะ
วันนั้นโอนเงินหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน

ตอนโอนเงินเนี่ยชื่อเจ้าของบัญชี

พอเธอเห็นว่าชื่อถูกกดโอนปึ๊กเลยปึ๊กเลย

คุณผู้ชมโอ้โหโบ๊ะบะมากเลยนะ

บังเอิญชื่อเดียวกันอีก เออ ชื่อเดียวกันอีก

ผมก็มองปลาสเดียวเท่านั้นแหละแล้วกด ส่งเลย ค่ะ

สลิปการโอนเงินไปให้ร้านขายครีม

ใจตกอยู่ที่ตะตุ่มครับคุณผู้ชมฮะ

แต่ธนาคารก็ใกล้จะปิดก็เลยไปแจ้งความ

นามสกุลที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเจ้าของบัญชีเนี่ยตรวจสอบให้แล้วนะ
นะครับเธอร้อนใจโทรเลยโทรไปไม่มีใครรับสาย
เธอกับสามีบึงรถเลยจากขอนแก่นตรงดิ่งไปที่กบินบุรีปราจีนบุรีครับคุณผู้ชม
ต้องไปนะต้องเร็วที่สุด
พอไปถึงประสานตำรวจปราจีนบุรีครับไปไปด้วยกันไปบ้านเจ้าของบัญชี
ปะหน้ากันกับเจ้าของบัญชีคุณผู้ชมเป็นผู้ชาย
กดเงินมาแล้วแสนกว่าบาทนะครับกดมาไว้ที่ไหนกดมาไว้ที่บ้าน
แล้วกดทำไมอะก็กดเฉยผู้ชายคนนั้นกดเฉย
แต่พอได้เงินครบเธอก็บอกว่า อืม เอา ก็ด้วยความที่เงินยังอยู่ครบ
ก็ให้ให้ไปห้าพันนะเธอเธอยังงงอยู่ว่าเธอให้ไปทำไมเหมือนกัน
เราก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วอะค่ะเราอายัดไม่ได้แล้วอะ
คือเราอะพยายามติดต่อเขาแล้วนะ แต่เขาไม่รับโทร
แต่ว่าตอนตามไปอะเอาตำรวจไปด้วย
กลัวเขาแบบไม่ให้หรือเขามีอาวุธก่อนกลับให้เขาห้าพัน
ไม่รู้ให้ไปทำไมอาจจะแบบพวกแบบเสียขวัญมั้งพาตำรวจไป

เรื่องการโอนเงินผิดบัญชีค่ะ